ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ฝึกสุนัขชัยพักครับ
วันนี้ผมจะมาตามหาครูฝึก
เห็นเขาบอกว่าสามารถฝึกสุนัขให้เป็นดาราได้

ว่าแต่ครูฝึกอยู่ไหนนะ

แมรี่พาไปด้วยนะจ๊ะวิ่งไป แมรี่

จึ้งมากโอ้โหและนี่ก็คือครูเตยนะครับ

ปั้นน้องหมาให้เป็นดาราได้จริงๆไหม

มาแล้วก็จะมาคุยกันว่าอยากได้ประมาณไหน
เราก็จะแคสไปผู้กำกับเขาก็จะไปเลือก
แล้วอย่างเวลาถ้าจะเอาน้องหมาน้องแมวมาฝึกค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่ ครับ หนึ่ง
เดือนถ้าฝึกแบบพื้นฐานเลยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
ถ้าสมมุติว่าฝึกเอาไปแสดงหนังนะฮะ โอเค
อะไรบ้าง ในแต่ละจ็อบแต่ละงานเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกัน
มันมีตั้งแต่ไปนั่งเฉยไปนั่งเห่าวิ่งไปวิ่งมา
จนกระทั่ง advance มากๆก็ไปกระโดดขึ้นมอไซค์

เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะเป็นดาราต้องเตรียมตัวยังไงฝึกยังไง

เดี๋ยวเราเรามาลองฝึก เบื้องต้นกันดีกว่า ได้ครับ
โอเคพื้นฐานก่อนนะฮะในการควบคุมสุนัขเนี่ย
แนะนำว่าง่ายที่สุดท่าแรกก็คือให้นั่ง

ถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ข้างตัวเขา
เราจะใช้ท่าเหมือนเรางัดมือขึ้นนิดนึงครับ
แล้วก็เรียกแม่นั่ง พอ

ถ้าให้หมอบนะครับถ้าอยู่ข้างตัว

ถ้าจะให้น้องหมอบเนี่ยเราก็จะทำท่ากดมือลง อ่า

วัดดิ
เริ่มจากจับให้น้องอยู่ข้างตัวก่อนครับ อ่า

แมรี่ แมรี่ แมรี่ หมอบ
แสดงให้ชัดเจนนิดนึงครับให้เขาเห็น

เขาเขาเขา
แมรี่บอกว่าอะไรวะ
มาดิ
เอา

ได้แล้วทุกคนโอ้โห
เหงื่อแตกเลย

มั้งจบ

นี่ครับ พระเอกของเรา
นางเอกครับนางเอกครับ อ๋อนางเอก

เขาฟังภาษาอังกฤษออกนะฮะ
เราสอนได้ครับ international ครับ
สอนหมาเป็นภาษาอังกฤษอะไรผมลองต่อบทนะ

เพราะว่าเอาไปสู้กับข้าวดีไหม

พ่อเนี่ยอยากกินอาหารนี้จังเลย

โอเลี้ยง
ของเราเนี่ยเรารับฝึกสุนัขทุกๆรูปแบบครับ

การฝึกเพื่อใช้งานอะไรบางอย่าง